มาดูเหตุยิงกันตายที่จังหวัดนครนายกหน่อยนะคะ
คือครอบครัวครอบครัวหนึ่งพี่น้องผู้ชายเขานั่งกินข้าวกันอยู่นะคะ
ล้อมวงกินข้าวพี่ชายเนี่ยทานข้าวอิ่มแล้วเดินออกไปหน้าบ้าน
จะไปยืดเส้นยืดสายเดินย่อยซะหน่อยนะคะ
แต่ปรากฏว่าเกิดเหตุที่ไม่คาดคิดขึ้นเพราะมีคนร้ายดักซุ่มยิงค่ะ
ใช้ปืนลูกซองยิงเข้ามาที่ร่างของพี่ชายจนกระทั่งล้มฟุบเสียชีวิตในที่สุดนะคะ
ผู้ตายก็คือนายรัชพลอินวรอายุสี่สิบหกปี
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองหนึ่งนัดค่ะกระสุนเนี่ยก็หลายรูนะคะ
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดด้วยชุดเสื้อยืดสีดำกางเกงขาสั้นสีดำ
ใกล้กันคุณผู้ชมไปพบหลักฐานน่าสนใจ
หมวกเนี่ยค่ะเห็นไหมวงกลมขาวอะค่ะ
หมวกซันตาคลอสสีแดงหนึ่งใบรองเท้าแตะหนึ่งคู่
ตำรวจคาดว่าไอ้สองสิ่งนี้น่าจะเป็นของคนร้าย
เขาก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานต่อไป
สอบถามน้องชายของผู้ตายชื่อว่านายสมชาติอินวอนอายุสี่สิบห้าปี
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุล้อมวงกินข้าวอยู่ภายในบ้าน
พี่ชายกินข้าวอิ่มแล้วออกมานอกบ้านเดินย่อยอะค่ะ
ก็เลยวิ่งออกมาดูเห็นพี่ชายถูกยิง
นอนฟุบอยู่บนถนนหน้าบ้าน
บ้านเลขที่ สามสิบเก้า หมู่เก้า บ้านเขาหัวนา
อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
หลังจากนั้นคนร้ายก็ขี่มอเตอร์ไซค์ยี่ห้อฮอนด้าเวฟสีน้ำเงิน

หลบหนีออกไปจากจุดเกิดเหตุอย่างรวดเร็ว
ทีนี้คุณผู้ชมน้องชายก็คือคุณสมชาติเนี่ย
ไม่กลัวค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไล่เลย
ไล่ตามคนร้ายตามไปทันนะคะ
แต่คนร้ายใช้เท้าเนี่ยถีบ คนร้ายหันมาตะโกนบอก
ว่ามึงอย่ามายุ่งนี่แหละค่ะน้องชายของผู้ตายเลยบอกว่าเฮ้ยกลิ่นอายน้ำเสียงและลีลาจังหวะการพูดมันใช่เลย
มันใช่เลยก็เลยจำได้ว่ามือปืนก็คือนายตาย

หลังจากนั้นคนร้ายก็ใช้ความเร็วของมอเตอร์ไซค์เนี่ย

จนถึงตอนนี้ตำรวจยังไม่สามารถติดตามจับกลุ่มได้นะคะ
ฟังเสียงน้องชายน้องชายผู้เสียชีวิตหน่อยค่ะ
ลักษณะตอนมายิงเนี่ยพี่ได้ยินอะไรบ้าง

น้าบ้านหน้าบ้าน ตอนนั้นพี่

เดินออกมาพอดีเดินไล่กันมาพอไปกินข้าวออกมา

น้องชายของผู้ตายเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่า
คนยิงเนี่ยน่าจะชื่อในตายเป็นคนในพื้นที่

ห่างจากบ้านของผู้ตายไปสักประมาณสามร้อยเมตร
ถ้าใช่จริงคุณผู้ชมไปสืบเสาะประวัตินายตาย

พ้นโทษออกมาได้สักประมาณหกเดือน
ที่ถูกติดคุกไปคือข้อหาฆ่าคนตาย
เนี่ยตำรวจบอกว่าก็ต้องเร่งติดตามตัวคนร้าย

แต่ตำรวจก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ
เพราะคนร้ายตอนที่หลบหนีไป

ก็ไม่รู้ว่าจะยิงสวนตำรวจหรือเปล่านะคะ